เรื่องของเกาะเต่ากับนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษนั้น
กลายเป็นกระแสดราม่ากลายเป็นประเด็นดัง

ข้อที่จริงก็มีการลงพื้นที่ไปแล้ว
ไปหาพยานหลักฐานต่างนะครับ
คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาคุยกันกับเรื่องของบทเรียนกับสิ่งที่เกิดขึ้น
รวมทั้งเรื่องของที่ตำรวจนั้นไม่รับแจ้งความกับนักท่องเที่ยว
ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเท็จจริงเป็นอย่างไร

ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ

เต่ายังไม่จบ ตอนนี้ ข่าวมันมาหยุดอยู่ตรงที่ว่าต่างฝ่ายต่างยืนยัน
ตำรวจยืนยันว่าไม่พบการข่มขืน
มีพยานแวดล้อม จากเจ้าของ ที่พัก
มีเรื่องนั้นเรื่องนี้ตรวจสอบกันแล้ว

แต่ฝ่ายเจ้าทุกข์ แม่ ของ อิสเบล
ซึ่งเป็นเจ้าทุกข์ยืนยันว่า
ลูกสาวเขาถูกข่มขืน
แล้วพร้อมจะเดินทางมา พิสูจน์ความจริง
เอาเสื้อที่มีดีเอ็นเอติดมาด้วย
ฉะนั้นข่าวก็มาหยุดอยู่ตรงนี้ว่า
เรื่องนี้ใครโกหกใครพูดจริง
ข้อเท็จจริงเป็นยังไงกันแน่
ใครมีหน้าที่จะทำความจริงให้ปรากฏ
ผลเอกประวิทย์บอกขอเวลาอีกสัก หกเจ็ด วัน
สัปดาห์หนึ่งน่าจะรู้เรื่อง
แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วเบื้องต้นเนี่ย
เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการท่องเที่ยวที่ได้รับมอบหมาย
จากพบตรบอกว่าให้ลงไปตรวจสอบให้ละเอียดทุกจุด
แถลงข่าวเมื่อวานว่าไม่มีการข่มขืน
เรื่องที่ก่อเต่าต้องพักไว้ตรงนั้น
ให้เขาทำหน้าที่ไปให้เขาพิสูจน์กันไป
แต่ว่าวันนี้ที่อยากจะหยิบมาคุย
ในกระแสข่าวของก่อเต่า ที่บอกว่า
เจ้าทุกข์ให้เพื่อนไปแจ้งความ
ที่สพปากพนังสพเกาะพงัน
แต่ว่าบอกไม่ได้ต้องให้ไปแจ้งอีกจุดหนึ่ง

เออตกลงระเบียบเก่าว่า
ต้องแจ้งในท้องที่เกิดเหตุ

น่าจะแจ้งพื้นที่ใกล้เคียงกันได้

ประเด็นเรื่องตำรวจไม่รับแจ้ง

ก่อนหน้านี้สังคมไทยจะได้ยิน

เคยเป็นอยู่ในคณะอนุกรรมการปฏิรูปตำรวจ

ที่ไม่รับแจ้งเป็นคดี

ลงบันทึกประจำวันไว้เฉย

บางคดีรับแจ้งแต่ไม่ดำเนิน

บางคดีพอเขาไปถูกทวงถาม

เรื่องเงียบไปก็กลายเป็นเรื่องใหญ่
ย้อนกลับไปดูเรื่องเหล่านี้

ว่าวันนี้จะหยิบเอาเรื่อง

ซึ่งไม่เกี่ยวกับคดีของ

จริงไหมครับที่ท่านเคยบอกว่า

ไม่ได้หมายถึงปฏิเสธการไม่รับแจ้ง

แต่ลงไว้เป็นหลักฐานนะครับทั้งในสมุดประจำวันที่เล่มเป็นหลักฐาน
หรือว่าแม้จะเป็นเล่มที่เกี่ยวกับคดี แต่มันไม่ปรากฏเลขคดีนะครับ
ไม่ปรากฏเลขคดีก็แปลว่าดำเนินคดีต่อไม่ได้หรือไงฮะ
ไม่มีเลขคดีครับ คือพอไม่มีเลขคดีเนี่ยมันก็ไม่ถูกบันทึกเป็นสถิติไม่มีเลขคดี
แล้วก็ไม่ต้อง สอบสวนสรุปสำนวนส่งพนักงานอัยการ

ครับครับก็ทำเป็นเหมือนกับถ้าไม่มีมาติดตามนะไม่มีเรื่องมีราวอะไร

คนนะฮะลองดูดิครับที่ไปแจ้งความเนี่ย
พอเอามาดูมันไม่มีเลขคดีเลย

พอไม่มีเลขคดีมันก็ไม่ถูกบันทึกว่าเป็นคดีที่เกิดขึ้น
ไม่ต้องการให้สถิติการก่ออาชญากรรมมากว่างั้นเถอะ

ภาษานะอย่าอย่าเพิ่งตัดเลข

คล้ายกับว่าจะโชว์ผลงานว่ามาอยู่ท้องที่นี้คดีลดลงว่างั้นเถอะ

เพราะฉะนั้นสถิติคดีประเทศเราเนี่ยจะจะลดลงตลอดเวลา
ในขณะที่ปัญหาความไม่ปลอดภัยเนี่ยมันในความรู้สึกคนมันสูงขึ้น

นะครับเห็นไหมคนร้ายบางทีไปก่อเหตุมา สามสี่สิบ ครั้ง
เอ๊ะทำไมมันไม่ถูกจับ สี่สิบ ครั้ง เพราะว่าพอจับครั้งสุดท้าย

คำถามก็คือว่าทำไมก่อนหน้านั้น ไม่ไม่ถูกดำเนินคดี
ใช่ถ้าเป็นประเทศที่เจริญนี่คนก่อเหตุสักสองสามครั้งเนี่ยมันต้องถูกจับละ
นี่ของเรามันก่อนเสียสี่ ห้าสิบครั้ง สี่สิบครั้ง ซ้ำซ้อน บางทีสิบกว่าครั้ง
ครั้งก็มี ถูกไหมครับ โอ้ อืม
มันก็เป็นปัญหาที่ประชาชนทราบกันดีนะฮะ
แล้วมันก็จะผลมันจะออกมารู้สึกว่าคดีมันไม่คืบหน้า
เพราะมันไม่มีเลขคดีพอไม่มีเลขคดีเนี่ย
ก็ไม่มีสถิติไม่ถูกเร่งรัดผู้บัญชาก็ไม่ได้มาตรวจสอบ
ไม่มีเลขคดีก็ไม่นำไม่นำไปสู่การส่งฟ้อง
ไม่ต้องส่งอายการ ไม่มี ตัว ไม่ต้องส่งอายการ อายการ ก็ไม่ต้องส่งฟ้อง
ก็อายการก็ไม่ต้องสั่งสำนวนมันก็ไม่ปรากฏสถิติ
ที่จะเป็นการเร่งรัดว่าคดีนี้ไปจับไหม

แต่ว่าเจ้าทุกข์เขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเขาไปร้องมูลนิธินั้น
ร้องคนนั้นคนนี้ที่ตอนนี้มีเยอะแยะเนี่ยนะ แล้วถึงย้อนหลังกลับไปดูกัน ก็จะไปจะไปลงย้อนหลัง ไปลงย้อนหลังไปอ้างข้อนั้น โอ้
ข้อที่รับแจ้งวันแรกเนี่ยแล้วก็รับเลขคดีแล้วเวลามีเรื่องมีราวก็รายงานว่าเรื่องนี้เป็นคดีแล้ว นอกจากเหตุผลที่ ถ้าลงทุกคดีจะเห็นว่าสถิติการก่ออาชญากรรมเนี่ยสูง

เหตุผลเพราะพนักงานสอบสวน

เขาไม่อยากไม่อยากรับคดีเพิ่มเนี่ย

แต่มันไม่ใช่เหตุที่จะมาอ้างกับประชาชน

ถ้าไม่พอก็ต้องรายงานต้องแก้ปัญหาอะไรกันไป

ใช่ไหมครับคนเดือด ร้อนคือประชาชนอืม

หงรถหายโดยเพราะคดีที่ไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิด
ก็จะถูกลงไว้แบบนี้เป็นส่วนใหญ่
ใช้คำว่าส่วนใหญ่เลยนะฮะ ถ้า
ถ้าเจ้าทุกข์ไม่มีเส้นไม่มีสาย

ไม่ไปร้องที่มูลนิธิปวีนา

เงียบไป เยอะไปท่านคดีพวก เยอะผมว่าเยอะมากนะฮะ นับวันเยอะ เยอะเมื่อก่อนไม่มีนะ
เมื่อก่อน รับหมด เป็นพนักงานสอบสวนใหม่ๆไม่มีฮะ

แต่ปัจจุบันนี้นะฮะพูดง่ายมันมีการโกงโกง
ในเรื่องของผลการปฏิบัติงาน

หรือประเภทที่เราเคยได้ยิน

พ่อเขาไปกระโดดตึกสารตาย ครับ

ให้ไปช่วยหาหลักฐานมาสิ

พอไปทวงถามตำรวจบอกว่า
ให้ไปหาหลักฐานให้ไปหาพยานมา

คนตายมีคดีมีเลขคดีสรุปสำนวนนะฮะเพียงแต่ว่าไม่ได้กระตือรือร้นในการไปติด

แต่ว่าพ่อเขามาเล่าใครก็เล่าว่าตำรวจมักจะพูดอย่างนี้

เขาภาระเยอะอะไรต่างอันนั้นก็ปัญหาภายในของคุณ
ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็ไปบ่นกับนายคุณ

มันเป็นสาเหตุของอาชญากรรมครับคุณสุภาพ
บันเทิงนะฮะบ่อนการพนัน

ไม่รับแจ้งความหรือแจ้งแล้ว
ไม่ลงไม่ลงเลขคดี

ไม่ออกเลขคดีเขาเรียกไม่ออกเลขคดีผิดไหม

ปฏิบัติหน้าที่มิชอบปปชเคยชี้นะฮะ

เขามีการสอบสวนแต่ไม่มีเลขคดี

จริงมันไม่ใช่การสอบสวนที่ชอบมันก็ต้องมีการบันทึกเข้าสารระบบ และปปชเคยชี้ฮะว่าเป็นการปฏิบัติมิชอบ ในการไม่ออกเลขคดี แต่ว่าครับ

มีเรื่องมาก็บอกว่าฉันบอกแล้วนะผมบอกคุณแล้ว

เดิมครับ ไม่ไม่รับแจ้งเสียก็ได้

เมื่อไม่ออกเลขคดีก็แปลว่า

ไม่มีการสอบสวน ไม่ส่งอายการ เป็นการสอบสวนปลอม
ไม่ต้องส่งอัยการ อัยการก็ไม่ต้องส่งฟ้องศาล
ไม่ใช่ฮะถึงไม่มีตัวผู้ทำผิดนะฮะ

นั่นนั่นอยู่แล้วฟ้องไม่ฟ้องต้องสั่ง ฮะ

งดสอบสวน โดยว่าคดีที่ไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิด
ผมเรียนอย่างนี้นะคือไม่รู้ตัวเพื่อประชา
ชนเนี่ยเวลามีผู้ทำผิดเขาไม่รู้ว่าใคร

ทีนี้เรื่อง

เพราะเดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีที่จะส่งผ่านกันได้เนี่ยนะ

เพื่อนของเจ้าทุกข์

ตำรวจที่ก่อพงันบอกว่า

ต้องไปแจ้งที่ก่อเต่า

แต่ว่าแม่ของเจ้าทุกข์เนี่ย

เราแจ้งนอกพื้นที่ได้หรือยัง?

เป็นผู้รับผิดชอบในการรับแจ้งเนี่ย

เขาสอบสวนเขาคงเรียกไปสอบอีก

แล้วคุณก็บริหารของคุณกันไปเอง

ไม่การไม่ไม่มีการพูดเรื่องข่มขืนกับชิงทรัพย์เลย มัน จริงไหมแต่แม่เขาบอกว่าลูก ถูกกระทำ เออเออเออ ถูกใช่ใช่
ที่จริงเนี่ย โรงพัก เกาะเต่าเนี่ยเพิ่งมาทีหลัง ครับ

ที่จริงระหว่างสองเกาะนี้เนี่ยเขาไปแจ้งความก่อพงันเกิดเหตุที่เกาะเต่าก็ควรจะรับแจ้งให้เขาถูกไหม
เป็นธุระนะครับเรียกพนักงานสอบสวนเกาะเต่ามานะครับ
มาสอบหรือคุณสอบนะฮะก็ว่าไปหรือบอกรายงานรองผู้การรองผู้การมาสอบก็เป็นพนักงานสอบสวน
ก็ไม่ต้องให้เขาต้องเดินทางไปมาไม่ต้องไล่เขาไป อืม
สุดท้ายเรื่องก่อเต่าท่านรองคิดว่า
วิธีการพิสูจน์ความจริงถ้าต่างคนต่างยันกันอยู่อย่างนี้นะ
แม่ของ เจ้าทุกข์ก็ยันว่าลูกเขาถูกข่มขืน
ทางตำรวจบอกไปตรวจสอบทั้งหมดแล้วไม่มีการข่มขืน
ท่านคิดว่ามันจะทำความจริงให้ปรากฏ ได้ยังไง
คืออย่างนี้ครับคนไปแจ้งความต้องเชื่อเขาต้องเชื่อพยานเชื่อผู้เสียหาย
นางสาวเนี่ยนะครับเขาอยู่นะถ้าเป็นผู้เสียหายและเป็นพยานด้วยนะครับ
ก็เขาบอกเขาถูกข่มขืนเขาเล่าให้แม่ฟังเขาไปโพสต์
ไปเล่าให้ตำรวจที่อังกฤษฟัง แล้วมีเหตุอะไรที่จะไม่เชื่อเขา
เราต้องเชื่อเขาก่อนเว้นแต่พิสูจน์ว่าสุดท้ายมันไม่เป็นความจริง อ่าอ่า
อันนี้อะไรใครแจ้งความบอกไม่เชื่อโกหก ขึ้น แต่เรา เรากลับไปเชื่อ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
เพราะอย่างนี้หรือเปล่าเลยไปแจ้งความว่าถูกคมขืน

ก่อน เจ้าของโรงแรมพูดอย่างนั้นหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะ
อันนี้ก็ปัญหาอีกนะครับ
ฉะนั้นสรุปอย่างนี้
คดีก่อเต่าในความเห็นของท่าน

แล้วมาพิสูจน์กันว่าใช่หรือไม่ใช่

ถ้าเชื่อก่อนมันจะนำไปสู่การพิสูจน

แต่ถ้าไม่เชื่อเสียตั้งแต่ทีแรก

เรื่องนี้ตำรวจต้องเชื่อก่อน
ต้องเชื่อครับเอางี้คุณสุภาพคนขึ้นโรงพักเนี่ยมันจะมีคนไปแจ้งความเท็จตั้งกี่เปอร์เซ็นต์ ฮะ

ทีนี้ถ้าแม่เขามาแม่เขามาเนี่ย คราวนี้ถ้าเขามาแจ้งใหม่เนี่ย ตำรวจควรจะทำยังไง
ตัวเขาต้องมาความจริงเนี่ยตอนง่ายที่เขาอยู่ที่เมืองไทยก็ไม่ทำไม่ทำนะฮะก็ไม่เชื่อเขาหรืออะไรก็แล้วแต่
คือประเด็นมันอยู่ที่ว่าคนนี้นางสาวเนี่ยเขาได้พูดที่เกาะพงันไหม
ก็บอกไม่ได้พูดใช่ไหมเลยไม่ได้ทำอะไรไม่รู้ นะฮะ แต่ว่าตามข่าว ก็รู้มีการพูดการบอกการแจ้ง อืม อืม อืม
ครับครับเอาละท่านผู้ชมครับเรื่องที่เกาะเต่า จะพิสูจน์ความจริงจะทำความจริงให้ปรากฏยังไงกันต่อ ต้องตามดู
แต่เรื่องที่พันตำรวจเอกวิรุธสวัสดิสิริสวัสดิบุตรบอกเราเนี่ยน่าสนใจครับ
ตัวเลขตำรวจไม่รับแจ้งความหรือไม่ออกเลขคดีแล้วไม่นำไปสู่การส่งอายการ
แล้วไม่นำไปสู่ฟ้องศาลโอ้ทำไมมันมากขนาดนี้เกิดอะไรขึ้นกับแวดวงตำรวจ
นี่คือเรื่องที่จะตามต่อและนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ แล้วเดี๋ยวกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ